มาต่อกันนะคะในช่วงแม่บ้านติดเรทนะคะ
กับความงามที่ว่าด้วยเรื่องรองพื้นปกปิดขั้นเทพค่ะคุณผู้ชม
ช่วงที่แล้วเรารีวิวกันไปแล้วสำหรับตัวนี้

แต่งานที่สองคุณน้องบอกว่าอยากต้องการความเป๊ะปังอลังการ

ปกปิดขั้นเทพมากเลยค่ะ
อันนี้ระดับดาราฮอลลีวูดใช้เลยเหรอคะ

เนาะทรงสวยเหมือนมาจากฮอลลีวูดจริงนะ
ดีมากเลยนะอันนี้พูดเลยนะว่าเขาเคลมมาว่าระดับฮอลลีวูด
เพราะว่าปกปิดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นน้องคอนซิลเลอร์เลยนะ
ปกปิดทุกสิ่งทุกอย่าง คืออะไรรอยสักอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ รอย
จากรอยกะฝ้าจุดด่างดำ
ต้องบอกว่าคือถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ใช่ดาราฮอลลีวูดนะคะ
แต่เราก็มีโอกาสจะได้ใช้เพราะว่าในชีวิตจริงเรา
จะมีร่องรอยต่างให้ต้องปกปิด
คุณแม่อยากรู้ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งคุณแม่อยากจะโชว์ขาแก่

อยู่เป็นประจำของ คุณแม่เนี่ย ไม่ไม่ คือแม่แม่จะลองใช่ไหมถ้างั้นแม่เปิดเลย

สำหรับรองพื้นตัวที่สองที่เราจะมาทดสอบกันนะคะ
คือตัวนี้เลยค่ะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเหมือนกันนะครับ
ที่เขาบอกว่าปกปิดได้ทุกริ้วรอยทุกจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ
เพราะว่าในส่วนผสมของเขาเนี่ยนะคะ
เป็นพิกเมนต์ของเนื้อสีเข้าไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีริ้วรอยใดจุดแดงจุดดำนะคะ
สีอะไรเป็นปานเป็นอะไรมาเขาบอกว่ากลบได้หมด

แล้วก็เขาบอกอีกด้วยนะคะว่า
คุณที่ผิวแพ้ง่ายก็ไม่ต้องกังวลใจ
เพราะตัวนี้เนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะแพ้น้อยมากเลย
เพราะเขาปราศจากสารกันบูดแล้วยังสามารถกันแดดได้ด้วยนะคะ
มาแล้วนะคะสำหรับเนื้อของตัวรองพื้นนะคะ
จากที่คุณเห็นตรงนี้ชัดเจนนะคะว่าเนื้อแน่นมากนะคะ
คือไม่ไหลไม่ขยับไม่กระดิกไปไหนเลยนะคะ

พิมจะสัมผัสเนื้อของเขานะคะ
เนื้อของเขามีลักษณะเป็นแบบเนื้อครีมนะคะ

พิมพ์บีบลงไปที่หลังมือเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะคะ
แต่คุณดูความสามารถในการปกปิดสิคะแน่นจริง
เทสด้วยหลังมือเนี่ยนะคะอาจจะยังเห็นไม่ชัดเจนนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาใช้ไอลายเนอร์เขียนที่แก้มนะคะ
แล้วก็ทดสอบกันที่หน้าของพิมอีกข้างหนึ่งเลยค่ะ
ดูสิว่าจะกรบมิตรจริงไหมนะ

ดูจากผลลัพธ์ที่ได้จากตรงหลังมือนะคะ
จะขอเริ่มที่ปริมาณนิดเดียวก่อนนะคะ
เพราะว่าเขาแน่นมากๆจริงๆค่ะ

ดูความสามารถในการปกปิดนะคะ

จากที่คุณเห็นตรงนี้หันให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะชัด

มีความสามารถในการที่จะปกปิดริ้วรอยได้สูงมากจริงนะคะ
แน่นอนนะคะว่าคุณยังเห็นเป็นเงานะคะ
ของรูปหัวใจที่วาดเอาไว้บนแก้มนะคะ

จากความรู้สึกของพิมตรงนี้ที่พิมดูจากในกระจกเนี่ยนะคะ

เหลือแค่สักสิบเปอร์เซ็นต์ที่เห็นผ่านขึ้นมานะคะ

ซะบางเหมือนกับที่เวลาเราลงปกติเลย

ทับเฉพาะจุดที่คุณต้องการปกปิดจริง
เพราะว่าริ้วรอยต่างคุณมันคงไม่ได้มาเป็นรูปหัวใจใหญ่แบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะกดเฉพาะจุดได้เลยนะคะ

ตรงนี้เนี่ยให้เห็นด้วยนะว่านี่ขนาดว่าสีไม่ได้ตรงกับผิวนะคะ

นี่ป้าน้องพิมแบบไม่อยากจะเชื่อเลยขนาดป้าน้องพิมใช้นะ
แล้วสีเนี่ยไม่ได้ตรงกับสีผิวเขา นะ ใช่
แต่ว่าเรียบเนียนเสมอลองนึกว่าถ้าเกิดเขาทาเกลี่ยไปให้ทั่ว

เป็นคนเปลี่ยนสีผิวโดยที่แบบว่า
กลายเป็นสีขาวแบบนั้นไปเลย

เคยเห็นรีวิวนะที่เขาแปะรอยสักมันลบได้หมดจริง

เลยวงการภาพยนตร์เนี่ยนะเขาใช้เลยนะที่เมืองนอก

ต้องการเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนสีผิว ไม่ใช่แบบ ตัดสินใจไม่ถูกอะทำไงดีอะเอาอะไรดีอะ คนอันนี้

ตัดสินใจไม่ถูกใช่ไหม เราต้องมาติดเรท

ติดเรท ถ้าอย่างนั้นเรามาเลยดีกว่ามาติด

เพราะว่ารู้สึกว่าคนที่กำลังหารองพื้นให้มันดูเป็นเกาหลี
มีแบบว่าความเงามันน้ำ
ดูแบบพอแสงกระทบหน้ามาแล้วมีเงาชาย

ตัวนี้ใช่เลยแล้วมันง่ายสำหรับคนที่แต่งหน้าไม่ค่อยเป็น
เมื่อกี้ลองเกลี่ยดูอะมันจะแบบมัน

ถ้ารองพื้นที่มันมีความหนืดมันจะต้องเกลี่ยไม่เกลี่ยยากพวกขอบหน้า

พอลองปุ๊บนะแล้วมันง่ายมากอะ

คือชอบสำคัญเลยคือบางเบาเป็นธรรมชาติ

คุณแม่เลือกเพราะคุณสมบัติเลยนะ

ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน

แต่ต่อไปค่ะเราต้องมาติดเด็กกับตัวนี้เลยค่ะ
เชื่อว่าผิวตัวของเราเนี่ยนะ

ถ้าเราอยากเป๊ะแบบเป๊ะปังทุกจุดอะ

หรือว่าถ้าใช้
แต่ถ้าคนแบบว่าต้องการเปลี่ยนลุคเลย

ต้องการแบบผิวขาวแล้วใช้ทั้งหน้า นั่นไง กาวชอบเพราะว่ากาวเป็นคนชอบมีจ้ำ
อ๋อรอยน้องสุนัขใช่ไหม อ๋อเหรอ นั่นคือพี่เอซ้อมใช่ไหมไอ้รอยทั้งหมดเนี่ย หัวทอง น้องหมาค่ะ ชอบแบบว่ากระโดดกระโดดแล้วมันก็จะช้ำเขียวง่าย
เขียวง่ายปุ๊บตัวนี้มากบๆปุ๊บมันหายเออแล้วมันเนียนด้วยโอ้ดีดีเกาชอบมากเลย คุณแม่ล่ะคะ ของ เหมือนกาว

เลย เพราะว่ามันเหมือนกัน แล้วชอบหลอดเขาหลอดเขานี่นะครับ

แล้วก็ตัดนะกาวตัดปุ๊บแล้วก็แบะออกมาที่ยังใช้ไม่หมด อย่างนั้นเลยอะ
ตอนนี้อภิษจะไปแต่งหน้าใหม่ก่อน
เพราะว่ารองพื้นมีมาให้ลองเลือกใช่ไหมเผื่ออภิษจะสวยขึ้น

ไง ตายแล้วงานที่จะไป ต้องสวยขึ้นนิดนึง จะไปคนเดียวได้ยังไง

ผู้ชายในฝันเนี่ยต้องบอกว่า
น้องอภิษจะมีโอกาสจะให้เขา หนีบเราไปด้วย

เหรอ รู้ลึกกันมาก เลยสอง คนนี้นะแหมแต่เขาจะให้เราไปด้วยหรือเปล่าเดี๋ยว ชอบแมว รู้ ลึกไป

เขาไม่ให้ปาก